ไม่ต่ำจะได้ไม่อ่า โอเค

เป็นยังไงคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะ ก็
จริงหนูก็รับรู้พร้อมกับทุกคน

ก็คือเหมือนรับรู้แบบข้อมูลที่แบบว่า

หรือใดๆที่เจ้าหนี้แบบว่าตามอะไร

เราไม่ได้รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้มาเลย เราไม่ได้รู้เรื่องราวก่อนหน้านี้มาเลย

ริง ๆ ค่ะ ก็ก็มารับทราบพร้อมกับทุกคน เออ เออหนู กับแม่ ไม่ได้ติดต่อ กันเลยเห รอหรือ ยังไง เออ อ่า ก็ อ่า มีก่อนหน้านี้เคยมีใครมาทวงมีใครมาอะไรอย่างนี้กับเราไหม ก็เดี๋ยวเอาอ่า ติดต่อกับ แม่ไหม คือจริงๆ
หนูกับแม่อะคืองอนกันบ่อยอยู่แล้วค่ะ งอนแบบ อ่า

เราก็ไม่คิดว่าการที่เราแบบไม่คุยกันเยอะๆอะมันมันมันมันจะมาถึงแบบว่าเราจะไม่รู้เรื่องของที่อ่าที่มีข่าวขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆมันมันก็เหมือนงอนๆกัน จริงๆก็มีคุยกันบ้างแต่ประปราย
แต่แบบไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงลึกว่าเฮ้ยวันนี้เป็นอะไรยังไงถามว่าเอ้ยสบายดีไหมหรืออะไรอย่างนี้มากกว่าค่ะ
หนูมาอยู่กับหนูมีบ้านค่ะซึ่งมีคุณตาคุณยายแล้วก็พี่สาวอยู่ด้วย
ก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านเรานอนกับคุณน้าค่ะ คุณน้าก็จะแบบคอยดูแลรับส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือถ้าถ้าข้อมูลในข้อเท็จจริงเนี่ยอันนี้หนูไม่ทราบ
ค่ะใช่ค่ะ เหมือนคือยังไงอะหนูว่าเป็นคนที่แบบแฟร์ๆอืม
แบบมันแมนแบบว่าถ้าสมมติว่า เอ่อ
หนูเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็ให้อิสระทุกคน
ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าหนูมีเงินเดือนที่ตากับยาย
หนูก็จะไม่ถามว่าตากับยายเอาเงินไปใช้อะไร
หรือแบบหนูเอาเงินให้น้องส่งน้องเรียนหนังสือนะคะก็หนู
หนูก็จะไม่ถามว่าเอ้ยเงินเอาไปจ่ายค่าเทอมหรือยัง
คือหนูจะไม่ไปแบบว่าลงรายละเอียดตรงนั้น
เพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นแบบมันเป็นหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบเองอะ

ที่หนูรู้เนี่ยเพราะว่าจริงๆเนี่ยเขาติดต่อไปทางพี่สาวหนูค่ะ
พี่นิ ต้าแล้วทีเนี้ยหนูก็มองว่าเฮ้ยทำไมพี่นิต้าแบบว่า ค่ะ อืม

ก็รับทราบหนูก็โอ้โหนี่คือแบบพี่เราแบบเหมือนรับรู้ก่อน
คือเราไม่รู้ว่าแม่เขาทำงานอะไรยังไงเลยเหรอ?
จริงๆในส่วนของการทำงานเนี่ยคือแม่ก่อนหน้านี้เขาทำงานกับ หนูนะคะ อืมค่ะ
เป็นประมาณที่ว่าหนูมีผู้จัดการ
ก็คือ หนูมีพี่เอแล้วก็ มีแม่แล้วก็มีช่องค่ะอืม อ่าอืม
ทั้งสามคนเนี่ยจะบริหารงานโดยการที่แม่หนูมาเป็นคิวกลาง
พี่เอดูแลในเรื่องของแฟนโชว์

ส่วนช่องเนี่ยเขาก็จะดูแลในเรื่องของละครทุกอย่างค่ะ
แล้วก็ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ จากงานละครด้วย อืม
ค่ะ เพราะว่าช่องเขาก็ไม่ได้หักอยู่แล้ว

เสมอมาค่ะ อืม อย่าง หลังจาก โทรหาคุณแม่ยังครับว่าเออเรื่องราวมัน
แต่ว่ายังไม่ได้โทรแบบเคลียร์กันขนาดนั้น
เพราะว่าส่วนมากคือด้วยความความตอนนี้เหมือนที่แม่เขาให้สัมภาษณ์
เขาก็จะแบบหลบเราไปหลบเรามาอะไรอย่างเงี้ย
หนูเชื่อว่าถ้าเขาพร้อมเขาก็อยากคุยกับเราอยู่แล้ว
แต่ส่วนตัวหนูอะหนูก็หนูก็อยากคุยกับแม่อยู่แล้วค่ะ แต่จำนวนเงินก็
ไม่น้อย มีเจ้าหนี้
สำหรับคือหนูว่าคือมันตลกอยู่อย่างหนึ่งนะคะก็คือ

หนูก็แบบเออหรือว่าเราดูแบบใจร้ายเกินไป
แยกส่วนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งคือหนูเป็นแบบไหนหนูก็ยังเป็นแบบนั้นเสมอมา
ส่วนในเรื่องของแม่มันเป็นในฟิลที่แบบว่าเราต้องให้เกียรติเขาอะ
คือเหมือนคือเขาจะทำอะไรมันเราไม่สามารถไปบังคับชีวิตเขาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พอมา เราก็ยังไม่ได้คุยกับเขาใช่ไหมหลังจากเกิดเรื่องเขาออก ใช่ค่ะยังยัง
ยังไม่ได้คุยแบบโดยโดยตรงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

คือหนูแบบคุยผ่านพี่สาวพี่นิต้าเนาะ
ก็คือมันเป็นในเรื่องของกระบวนการทางกฎหมายค่ะ
ซึ่งมันจะมีทางกฎหมายเข้ามาช่วยด้วย
แล้วแล้วในช่วงนี้เหมือนจะเป็นอยู่ในช่วงการไกล่เกลี่ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การนัดไปที่สถานีตำรวจ
ไก่เกลี่ยว่าเออจะจะมีการยอมความแต่คงไม่ยอมหรอกแต่
มันอาจจะมีหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็ต้องเป็นกระบวนการทางกฎหมาย
เราก็ต้องให้เกียรติทางตำรวจแล้วก็แม่แล้วก็เจ้าหนี้ในตรงนั้นด้วย

คือหนูไม่มีสิทธิ์ในการจัดการอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาบอกว่าตอนนี้เขากำลังนัดกับคุณตำรวจนะคะ
อยู่ในกระบวนการของกฎหมาย ปอยถ้าถึงถึงที่สุดจริง

อืมคือตอนเนี้ยหนูต้องยอมรับว่า
หนูอะดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็น้องมาแบบว่าตลอด
เขาเรียกว่าคือหนูเหมือนเป็นหัวหน้าครอบครัวค่ะ
ซึ่งหนูก็ยังอยากแบบทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดก่อน

ไม่ว่าจะเป็นค่าหมอหรือค่ารักษาพยาบาลใดๆเนี่ย

ในส่วนตรงนั้นหนูต้องขอให้หนูกลับไปคุยกับทางครอบครัวหนูอีกทีนึงค่ะ
แต่ยังไงแล้วอะหนูก็เอ่ออยาก
หน้าที่หลักๆของหนูก็ต้องแบบดูแลคุณตาคุณยายแล้วก็มีน้องอีกค่ะ และไอ้ ก่อนหน้านี้ที่บอกว่างอนที่ไม่ได้คุยกับคุณแม่เลย คือปัญหาอันนี้ อืมถูกไหมเรื่องเงินหรือเรื่องที่เขาเอาของ
ใช่ไหมคะแล้วแม่มารับช้าอะไรเงี้ยก็แบบเหมือนแบบงอนๆอะไรเงี้ยค่ะ

ก็จะงอนงอน สรุปคือว่าเรื่องภาระหนี้สินนะเราไม่เคยระแคะระคายมาก่อนเลยจนมันเป็นข่าวถูกไหม ใช่ค่ะ หนูก็รู้พร้อมทุกคน
โทษไหมหนูว่าคือจริงๆไม่

เพราะว่ามันก็ คือเหมือนที่หนูบอกอะมัน เป็นสิทธิของเขาอะที่เขา เราได้ ฟังไหม คุย
แบบจะทำอะไรหนูก็ไม่สามารถที่จะแบบห้ามได้อยู่แล้ว จ้ะ

แต่เราไม่สามารถเลี้ยงความคิดความอ่านเขาได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็อันเนี้ย

ซึ่งหนูก็ไม่สามารถไปจำกัดความคิดอะไรใครได้ค่ะ
ว่าเจ้าหนี้เนี่ยจะมาต่อว่าเรา เออ เขาไม่อยากให้ใครมาว่าเราเรา อืม ก็หนูก็รู้สึกดีใจนะแต่ว่าจริงๆอะเจ้า
นี่ก็ก็ก็ไม่มีใครได้มาแบบคุกคามหรือว่า
คือไม่มีใครแบบมามาต่อว่า

อืม อืม น่า งาน ของเราไหมอะไรอย่าง เงี้ย เสียงเนาะเชื่อถือ อะไรอย่างเงี้ย อย่างก่อน สิ่งที่มันเกิดขึ้นมันจะกระทบกับ เออ กังวลไหมจะกระทบกับงาน ชื่อเสียง อะไรอย่างเงี้ยความน่าเชื่อ ถือ อ๋อ ความน่าเชื่อ ถือนะ คือเหมือนที่หนูบอกว่าคือต้องแยกส่วนกันเลย

ทำแต่ว่า ในส่วนตัวหนูอะถามว่า

ก็ หนูก็ไม่ได้แบบกังวลมากมายขนาดนั้น
ค่ะ เพราะว่าเหมือนเราก็รู้อยู่ว่าเราแบบเราเราเป็นยังไงอะค่ะ

อย่างนี้เรียกว่าต้องตัดขาดการทำธุรกิจร่วมกันกับคุณแม่ไปเลยไหม
โอ้โหคำช่างยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ

คือจริงๆหนูเรียกว่าน่าจะมีการแบบเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการบริหารมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือหลักๆก็คือจริงๆอะหนูมีผู้จัดการตั้งแบบ มีช่องก็มีพี่เออยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มา อืมอืม
คุยมาคุยกันอ่าบริหารจัดการตรงนี้มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ อืมอย่างก่อนหน้านี้แม่ไม่เคยมายืมเงินหรือมาเอาไป เคลียร์ ขอเราเงินเป็น พิเศษ อะไรอย่างนี้เลย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่มีเนาะ คือในส่วนที่หนูมี
ให้เขาคือหนูก็ให้เขาแบบอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นค่ารักษาพยาบาลที่บอกว่าคุณแม่
ผ่าตัดตาสองข้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็โอนโอนไว

ก็คือแบบว่าหนูก็โอนโอนให้แม่อยู่แล้วค่าทำกายภาพหรือไม่ว่าจะเป็นแบบค่าใช้จ่ายในส่วนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีการดูแลมาตลอดอยู่แล้วค่ะ จนถึงวันนี้ ก็ยังดูแลอยู่ อืม ใช่ค่ะจนถึงวันนี้ก็ยังดูแล อืม โมเดลลิ่งของแม่ที่แม่บอกว่าให้ชักชวนคนมาลงทุนอันนั้นคือมีอยู่จริงจริงๆใช่ไหมคะ คืออันนี้หนูหนู ไม่ทราบ จริงๆ ค่ะคืออันเนี้ยหนูว่าไม่ทราบเพราะว่า ต้นเส อืม
คือมันไม่ได้เป็นอยู่ในส่วนที่เราต้องแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แม่คืออันนี้ไม่ใช่เลยใช่ไหมบอลลิง
ไม่ใช่ค่ะ คือมันก็เหมือนกับการว่าอ่าแม่เขาสมมติว่าแม่เขาช่วยหางานให้เราเราเราก็ให้แม่เขาสามสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ก็คนละส่วนกันค่ะ อืม อืมอืม โอเค เครียดยังไงอะไรเงี้ย โอ้ใน

จริงๆก็ไม่ได้สร้างความแตกต่าง
มันเป็นในเรื่องของ มันแยกส่วนกันอะ